เอาตัวรอดด้วยการรีบแจ้งเจ้าหน้าที่พี่กู้ภัยค่ะ
เพราะว่าที่จังหวัดกระบี่มีชาวบ้านเขาเจอกับพี่เหลือมยักษ์อีกแล้ว
เอาใจช่วยพี่กู้ภัยกันหน่อยค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะดูนะคะเงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยพี่กู้ภัยนะคะ
พี่กู้ภัยเขากำลังพยายามช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่
มันบุกเข้าไปไหนที่คุณชนะชอบไป
เออมันบุกเข้าไปในเล้าแล้วเป็นเล้าไก่ด้วย

นี่ค่ะเหตุเกิดที่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดหมู่ที่สอง
ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี
เหลือมเนี่ยนอนขดอยู่ใต้ซากกระเบื้องนะคะ
ตัวมันใหญ่มากคุณผู้ชมเห็นมืดดำนี่อาจจะไม่ชัดเจนนะ
ตัวมันยาวประมาณห้าเมตร น้ำหนักเท่าไหร่คุณชนะคุณเดา
คุณเดาดูถ้ามันเลื้อยเข้าไปได้ตัวมันหนักเท่าไหร่ โอ้ยมันก็คงจะหนักอยู่แล้ว
กิโลกรัม ตัวใหญ่มาก
พี่กู้ภัยนี่คุณดูนะเขาต้องใช้อุปกรณ์เป็นบ่วงเชือก
แล้วก็คล้องไปที่คอของเจ้าเหลือมยักษ์แล้วก็ใช้มือเปล่ากดหัวมันเอาไว้
เฮ้ยน้องใบตองดูดิดูนะมันรัดพี่กู้ภัยแน่นเลย
แขนพี่เขาแล้วเนี่ยขนาดจับได้แล้วมันก็ต่อสู้กันเห็นไหมฮะ

ต่อสู้กับพี่กู้ภัยไปด้วยนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่เขามีประสบการณ์มีความชำนาญในการต่อสู้กับงูเหลือมแบบนี้

แล้วนี่มันตัวใหญ่มากเลยนะตัวมันยาวห้าเมตรพี่กู้ภัยออกแรงเยอะมากคุณดู
แรงของผู้ชายแขนใหญ่ขนาดนี้ยังสู้กันอยู่นานนานกว่ายี่สิบนาทีคุณ
ดูดิ ตัวมันใหญ่มากมันแข็งแรงมากเลยนะคะแล้วด้วยความชำนาญของพี่ๆกู้ภัย
สุดท้าย งานนี้ก็จบลงอย่างสงบสวยงามด้วยระยะเวลาต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากันกว่า ยี่สิบ นาที
ใส่ลงไปในกระสอบแล้วเดี๋ยวเอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะไปอยู่ที่ที่มันควรจะอยู่อย่าไปอยู่ที่ที่มันชอบไป
ใช่ไม่รู้ล่ะชอบไปไหนก็ไม่รู้ ค่ะ

ไม่ดิฉันบอกว่าที่ที่ชอบไปคือที่ไหนที่งูชอบไปอะ

ใช่ไงมันผิดตรงไหน

คุณพูดถูกแต่ผมไม่ค่อยถูกแล้ว
ไม่ค่อยถูกใจเนี่ย